บ้านไหนมีผู้สูงอายุแล้วเวลานอนเนี่ยสมมุติท่านจะตื่นขึ้นมาลุกขึ้น มา อา
เข้าห้องน้ำเนี่ย พาท่านไปหน่อย
หรืออย่างน้อยบอกให้ท่านมาบอกคนในบ้าน
บอกลูกบอกหลานหน่อยให้พาเข้าบ้านพาไปห้องน้ำ
หรือยิ่งถ้าลงบันไดอันนี้น่าห่วงเลยคุณขวัญคุณผู้ชม
คุณยายท่านนี้ที่จังหวัดตราดครับ
มากลางดึกจะลงบันไดไป ตกบันได

โอ้โห นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลตราดต้องไปช่วยเหลือคุณยายท่านนี้ครับ
คือเหตุเกิดที่ตึกข้างวัดกลางชัยมงคลตะบนบางพระ
เป็นตึกสามชั้นนะคุณผู้ชมชั้นที่สองเนี่ยเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์
บริเวณบันไดระหว่างชั้นสองและสามก็เจอคุณยายคนนี้
ชื่อคุณยายลีอายุแปดสิบสามปีแล้ว

นอนบาดเจ็บระหว่างขั้นบันไดครับ
คือหัวและใบหน้าของท่านมีแผลอยู่
แต่ตอนไปตรวจสอบอย่างที่บอกคือไม่มีชีพจรแล้ว
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด

แต่สุดท้ายน่าเศร้าคุณผู้ชมครับ

คุณยายลีท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ปกตินะคุณยายแกจะนอนอยู่กับคุณตาที่ชั้นสามของบ้าน
แต่ช่วงหลังคุณตาขึ้นบันไดไม่ไหว

โอ้โหอันนี้ลำบากเลยสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุ

โอ้โหแล้วถ้าเกิดสมมุติอยู่ข้างบนเท่ากับว่า
ยายอายุแปดสิบ เจ็ดสิบสอง เอ้ยอายุ เท่าไหร่นะแปดสิบ กว่า แปดสิบ สาม
ต้องเดินลงมาจากชั้นบนลงมาเข้าห้องน้ำชั้นล่าง

วันความเสี่ยงยิ่งเยอะไงคุณขวัญคุณผู้ชม ใช่

ยิ่งบ่อยเข้ายิ่งมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้น

ตกมาแล้วรอบนึงแต่รอบนั้นไม่เป็นอะไรมาก

ต้องระมัดระวังจริงเหมือนดอมบอกนะคะ